เป็นตำราเก่าๆตำราโบราณ

หน้ามือเป็นหลังมือครับพลิกผันแน่นอนครับ
เรื่องนี้ถูกแชร์มากในโลกออนไลน์
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น

ไปงานศพมาใช่ไหม

สัมภเวสีพวกนี้เขาก็จะมาดูดมากินมาอะไรอย่างนี้ได้
รูปนี้ แอนใช่ไหมบอกใช่ครับ
เขาก็บอกว่ารูปนี้แอนเนี่ย
มีเจ้ากรรมนายเวรเกาะติดอยู่ข้างหลัง
แล้วผมก็ถามอีกว่าแล้วแอนอยู่ที่ไหน
แอนกลับบ้านไม่ได้ยังอยู่ที่เกิดเหตุ

มีดวงวิญญาณอื่นเนี่ยคือเขาไม่ให้ออก